เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดแพร่เกิดขึ้นเมื่อวาน

แล้วเป็นเหตุการณ์คล้ายกับหลายเรื่องที่เราเคยเล่าไป
เหตุการณ์นี้เป็นพ่อลูกเข้าไปในป่าด้วยกัน

นึกว่าสัตว์ป่ายิงใส่

แล้วลูกชายพูดประโยคสุดท้ายกับพ่อก็คือ
พ่อมายิงกันทำไมแบบนี้ค่ะ ออกแล้วครับ กระสุนออกรังเพลิง ประมาณ
เอาติดตัวมานัดเดียวเหรอ ตอนตอนเกิดเหตุตอนกี่โมง ครับ โอ้โมงเหมือน ครับประมาณสองสองโมงกว่าเนี่ยมันกะ อกกังไปเนาะ โทรหา จำสัญญาณ สามโมงครึ่งไหมตอนโทรมา สองโมงไปเนี่ย รู้สามโมง มวยสองโมงสองโมง
ในป่านะครับ

แล้วโดนตรงไหนรู้ไหม นะฮะ ไอ้ไอ้

เก้าครับ เก้า

เมื่อวานนี้คือฝนตกลมแรง
เเงาตะคุ่มตะคุ่มนึกว่าหมูป่า
นี่นะคะเลยยิงใส่เลยเป็นปืนลูกซองนะคะ

นายแสวงเรือนเต็มอายุหกสิบหกปีก็คือคุณพ่อ

ก็คือนายสุริยงเรือนเต็มอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในภาพ
ในภาพเมื่อสักครู่ก็คือทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ก็ลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตออกมาจากป่า
พ่อบอกว่าใช้ปืนลูกซองยาวนะคะ

แผลที่ตัวลูกชายเนี่ยมีแผลที่หน้าท้อง
จุดที่โคนขาสองจุดเหนือหัวเข่าอีกหนึ่งจุด
คือเป็นกระสุนปืนลูกเก้าอะนะคะ
ยิงหนึ่งครั้งกระสุนมันกระจายคุณผู้ชม
มันก็เลยเข้าหลายจุดแบบนี้ค่ะ
ตัวคุณพ่อเองเนี่ยนะก็เศร้าเลยนะคะ
นั่งมองศพลูกแล้วก็ให้การกับตำรวจสพลองที่มาตรวจสอบ
บอกว่าลูกเป็นคนชวนลูกชวนพ่อเข้าป่าไปล่าสัตว์
เพราะว่าช่วงฝนตกเนี่ยสัตว์จะออกมาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กันไป
คนละคันนะคะไปจอดเอาไว้ในป่าละเมาะ
แล้วก็เดินขึ้นเขาไปอีกชั่วโมงนึงเลยนะ
ไปถึงห้วยจำเต้นทีนี้แยกกัน
แยกกันไปคนละส่วนของภูเขาลูกเดินไปก่อน
พ่อบอกพ่อแก่แล้วหัวเข่าไม่ค่อยดีเดินไม่ไหว
พอไปถึงต้นไม้ใหญ่ พ่อก็หยุด
หยุดรอเพื่อที่จะดักยิงสัตว์ตรงนั้น
วางปืนไว้ข้างข้างตัวค่ะแต่พ่อบอกลมแรงมากแล้วฝนก็ตกด้วย
เห็นเหมือนเป็นหมูตัวดำดำธมึนธมึนนะคะ
พ่อบอกไม่แน่ใจพยายามจะมองพยายามจะเพ่ง
ก็เลยเอ๊ะหมูป่านี่นะเหมือนกับเดินสายหัวไปมายิงเลยยิงนัดหนึ่งอะ
พอสิ้นเสียงปืนกลายเป็นว่าได้ยินเสียงลูกชาย
ประโยคที่ว่ามายิงกันทำไม
พ่อยิงลูกตัวเองนะคะนึกว่าเป็นหมูป่านะคะ
โอ้โห พ่อคือทิ้งปืนอะ รีบวิ่งไปดู
นี่ค่ะแล้วที่ลูกถูกยิงคือกระสุนมันกระจายใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกมันเข้าท้องเข้าสีข้างเข้าหน้าขา
ให้มาช่วยลูกนำตัวลูกออกจากป่าก็ประคองลูกนะคะ
เอายาดมให้ดมแล้วก็รอในที่เกิดเหตุ
ระยะทางมันไกลคุณผู้ชมใช้เวลาเป็นชั่วโมง
กว่าจะนำลูกออกมาได้เนี่ยกว่าจะเนี่ยฮิ้วกันออกมาเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตระหว่างทางค่ะเสียชีวิตระหว่างทางเพราะว่าระยะทางมันไกลจริง
แสวงผู้เป็นพ่อนะคะก็ถูกนำตัวไปโรงพักนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหาฆ่าคนตายนะคะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
แก่ความตายเนี่ยค่ะทางตำรวจให้ประกันตัวออกมา
เพื่อให้จัดงานศพลูกชายจนถึงพิธีชาปนกิจในวันที่แปดเมษายนนี้
หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะ
ศพของนายสุริยงลูกชายเนี่ยนะคะได้มีการจัดพิธีที่บ้าน
โอ้โหคุณผู้ชมคนในครอบครัวเศร้ามากนะคะ ครับ
เพราะคนที่ก่อเหตุคือพ่อแท้ คนที่เสียชีวิตก็คือลูกชายเนี่ย
คนที่สะเทือนใจมากเลยก็คือนางสุมาร เป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เป็นภรรยาของคนก่อเหตุรับศพลูกมาเนี่ยเข่าซุดเป็นลมไปเลย
เป็นลมไปเลย ช่วยกันหิ้วปีก ร้องไห้กันโอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศค่ะ
ไม่อยากไปดีกว่า
เออ
ไปบนไปลูกไปบนไปบนไปบน
นี่คือผู้เป็นพ่อนะคะที่เป็นคนยิงลูกคือเนี่ยกัดนิ้วตัวเอง
แบบนี้เดินไม่ไหวคนต้องหิ้วปีกต้องประคองร้องไห้
ตลอดเวลาจนเป็นลมแบบนี้ครับนายแสวงผู้เป็นพ่อเนี่ย
บอกว่าคือไม่คาดคิดคือไม่คิดว่าจะ
เกิดเหตุแบบนี้ คือความรู้สึก
แรกเนี่ยนะที่รู้ว่ายิงปืนออกไปแล้ว
โดนลูกเนี่ยนะคือใจมันวาบไปเลยคือใจหาย
ไปเลยอะเสียใจด้วยตกใจด้วยโอ้โห พ่อบอก
ว่าคือตอนนั้นน่ะลมมันแรงจริงแต่เล่า
ไปน้ำตาไหลไปอะนะคะพ่อบอกเสียใจมาก
น่าจะตะโกนถามก่อนแต่ลมมันแรงมาก
จังหวะที่เกิดเหตุฟังเสียงพ่อค่ะ
เจ้า เต้มามันก้าวงอก เอานี่โอ้หมูตัวนี้มันหันโลนมันง่าย รอบผมยิงเลยนะ ยิงเออยิงกันอย่างนี้ หนูเปิ่นบอกว่าเออยิง ยิงกันอย่างนี้เออ รอบผมโดนไปหอด วันละ บอกไปเฉยจ้าเนอะ
ตอนที่ว่าเป็นเป็นโดนยิงเนี่ยเป็นอู้จะได้
ก็เจ้า ยิงกันอย่างนี้ ยิงกันอย่างนี้ อ๋อ ครั้งนี้นี่มัน ลำแรกหันจะยิงแต่เนาะ มีลางสังหรณ์อะไรอย่างของก็เจ้า
ก่อนเข้าไป ส่วนแม่นะคะ แม่ก็เป็นลมเลยพอรู้ข่าว
พ่อยิงลูกตัวเองเสียชีวิตเนี่ยแม่เป็นลมไปเลยแล้วแม่ก็ยังเศร้าอยู่เลยแม่
บอกว่าคือไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรเลยนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกยังมาขอน้ำที่แช่เอาไว้
บอกว่าจะเอาไปดื่มกับพ่อตอนเข้าป่าคนละ
ขวด ส่วนลูกสะพ้ายก็ทำใจไม่ได้
ค่ะอาการไม่ค่อยดีเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วยหลาน
สาวค่ะกำลังจะขึ้นมหนึ่งก็คือลูกของผู้เสีย
ชีวิตอะอยู่ในวัยกำลังหัวเลี้ยวหัว
ต่อนี่นะคะก็ต้องดูแลตัวหลานสาวอย่าง
ใกล้ชิดเลยค่ะ แม่มีรางสังหรณ์อะไรบ้างไหม
คะ อืมก็ใช้ชีวิตกันปกติไม่ไม่ไม่อะไรกัน

ป่านี้เขาได้คุยอะไรกับแม่บ้างไหมคะ
ขอน้ำไปกินกันนะเจ้าน้ำเย็นบ้าน อืม แต่เราก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรไง ไปซักมา คุณผู้ชมคะ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลในมุมของความเชื่อใน
หนึ่งอะนะคะก็บอกว่าป่าตรงเนี้ยเจ้า
ป่าเจ้าเขาเฮียนมากใครไปล่าสัตว์นะเจออุบัติเหตุ
ประจำเลยคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน
รู้กันดีนะคะเรื่องนี้เนี่ยชาว
บ้านบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ
แต่ก็เป็นไปได้ในเรื่องที่ว่า
อากาศมันไม่ดีไงฝนตกลมแรง แล้วก็
ทำให้มองไม่ค่อยเห็นการมองมันก็แย่
ไปล่าสัตว์ในป่ามืดฝนตกมีลมแรงอะไรแบบเนี้ยนาง

ดงความเสียใจนะคะแล้วก็บอกว่าสงสารมาก
สงสารพ่อที่เป็นคนยิงลูกอะนะพ่อก็

พระเจ้าที่อยู่ในเมืองของพระเจ้า
นบาทตัวนายแสวงเองก็ไม่ได้มี
พฤติกรรมที่จะหลบหนีอะไรแล้วก็

ตั้งใจที่จะไปก่อเหตุฆ่าลูกก็คือมันน่าจะเป็น
บัติเหตุจริงก็เลยช่วยเหลือในเรื่องของการประกันตัว
พระเจ้าที่อยู่ในเมืองของพระเจ้า
ก่อนนะคะ บ่อยมากลักษณะ เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะฮะ
คล้ายกันแบบเนี้ย เข้าไปแล้วก็ยิงกันเสียชีวิตเองอย่างเงี้ย ค่ะ